คุณผู้ชมครับไปดูที่นครพนมเกิดเหตุนี้ครับ
ลูกจ้างชาวลาวที่จริงนายจ้างซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เลี้ยงดูลูกจ้างคนนี้มา ยี่สิบ ปีก็รักเหมือนญาติแล้วนะครับ
แล้วก็ให้ทำหน้าที่ในการทำสวนแล้วก็เลี้ยงหมู
แต่ปรากฏว่าลูกจ้างชาวลาวคนนี้หวงหมู
คิดว่านายจ้างจะเอาหมูไปฆ่าเอาไปหันเอาไปเลี้ยงญาติญาติ
ก็เลยทำการฆ่านายจ้างหรือฆ่าผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เกิดเหตุสลดคนร้ายใช้ท่อนไม้ทุบตีนายปรีชาสุวรรณมาโจอายุ ห้าสิบหก ปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านคำพอกหมู่สามตำบลท่าจำปา

ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตภายหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอท่าอุเทน
รวมถึงภรรยาของนายจ้างก็คือนางวนสุวรรณมาโจอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นผู้ที่เข้าไปห้ามปรามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ถูกทุบตีได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ต่อมาตำรวจสพท่าอุเทนติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
หลังหลบหนีไปบริเวณใกล้หมู่บ้าน
ทราบชื่อก็คือนายแหลดไม่มีนามสกุลอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นชาวลาวแขวงคำม่วนซึ่งเป็นลูกจ้างของผู้ตาย
ที่ผู้ตายเลี้ยงดูแลแล้วก็ให้ทำหน้าที่เป็นคนสวน
แล้วก็ให้ดูแลหมูมานานเกือบยี่สิบปี
ก็รักเหมือนญาติเหมือนกันนะฮะเพราะอยู่บ้านเดียวกันมาตลอด
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฐานความผิด
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
จากการสอบสวนญาติผู้ตายให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายได้เดินทางไปดูสวน
แล้วก็จะนำหมูที่เลี้ยงไว้ไปทำหมูหันให้ญาติ

ขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุก็คือนายแหลดลูกจ้างชาวลาว
ที่ผู้ตายว่าจ้างให้ทำสวนและเลี้ยงหมูมาเกือบยี่สิบปี

แล้วก็เห็นว่าเคยเป็นลูกจ้างทำงานให้เพื่อนบ้าน
แต่หลังจากตกงานก็ได้ว่าจ้างไว้ต่อเลยนะครับ

เนื่องจากนายแหลดเป็นคนสติไม่สมประกอบ
เอะอะโวยวายบางครั้งก็พูดจาไม่รู้เรื่อง
แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะครับ
จนกระทั่งมาครั้งนี้คือนายแหลดไม่พอใจ
หาว่าผู้ตายจะมาขโมยหมูที่เลี้ยงไว้โดยไม่บอกกล่าว

ก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านเป็นของผู้ตายทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่ว่าให้นายแหลดเป็นคนเลี้ยงให้
กระทั่งทั้งสองคนมีปากเสียงกัน
แหลดคว้าไม้แล้วก็จอบทุบตีผู้ตายแบบไม่ยั้ง
โดยมีภรรยาผู้ตายพยายามเข้ามาห้ามไว้
แล้วก็ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
คดีที่มีเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยทันแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ภายหลังนะครับนายปรีชาผู้ใหญ่บ้านก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เสียชีวิตเนื่องจากถูกของแข็งทุบตีศีรษะ
ก็สร้างความสลดใจให้กับญาติพี่น้องและก็ชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ ขึ้นมาจากสระพอดีเพราะ เมียแกโดนตีตีแล้วแกร่วงลงในสระ แก วิ่งขึ้นมาดูผู้ใหญ่แล้วก็มา แย่งจอบ
จากคนร้ายพอดีผมวิ่งวิ่งข้ามคลองมาผมตะโกนเรียกว่าเป็นอะไรคนร้ายก็วิ่งออกไปนู่น เหตุการณ์นี้ก็เกิดวันที่เก้าธันวาคมนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ